ส่วนอีกหนึ่งรายการนะครับที่นักกีฬาไทยนั้นทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม
ก็คือการแข่งขันกีฬามหาวิทยาลัยแห่งอาเซียนสามารถครองเจ้าเหรียญทองได้สำเร็จ
เมื่อวานนี้ก็ได้อีกหนึ่งเหรียญจากการแข่งขันเซปักตระก้อคู่ครับ
กีฬามหาวิทยาลัยแห่งอาเซียนครั้งที่สิบแปดเมื่อวานนี้นะครับ
ตะกร้อประเภทชายคู่รอบชิงชนะเลิศครับกรกฎกมลภพจับคู่กับจุฑาวัฒน์ศรีทองเสื้อน้ำเงินเหลืองนะครับ
เอาชนะคู่ของเมียนมาไปสองต่อหนึ่งเซตครับ ยี่สิบเอ็ดต่อเก้า ยี่สิบต่อยี่สิบสอง
และ ยี่สิบเอ็ดต่อสิบแปด คะแนนนะครับก็คว้าแชมป์เป็นสมัยที่สี่ติดต่อกันและเป็นเหรียญทองเหรียญที่ห้าสิบเอ็ดของไทย
พร้อมกับครองความเป็นเจ้าเหรียญทองได้แน่นอนแล้วซึ่งก็ถือว่าเป็นเจ้าเหรียญทองครั้งที่สี่ของทัพนักกีฬาไทยในการแข่งขันรายการนี้ครับ
สำหรับวันนี้นะครับก็ยังมีการแข่งขันโปโลน้ำครับเพียงแค่รายการเดียวนะครับ
โดยไทยนั้นชิงเหรียญทองแดงกับฟิลิปปินส์ส่วนช่วงค่ำนะครับจะมีพิธีปิดอย่างเป็นทางการครับ
ซึ่งเมียนมานั้นจะเป็นเจ้าภาพในครั้งต่อไปอีกสองปีข้างหน้า ดูการประกาศรายชื่อกันหน่อยครับ
นักกีฬาทีมยกน้ำหนัก ของประเทศไทยนะครับตัวแทนทีมชาติเก้าคนที่จะแข่งขันโอลิมปิก
ที่บราซิลระหว่างวันที่ห้าถึงยี่สิบเอ็ดสิงหาคมนี้ครับนักกีฬาหญิงสี่คนนะครับ
สี่สิบแปด กิโลกรัมก็มีโสภิตาธนสารดาวรุ่งวัย ยี่สิบสอง
คนสุกัญญาศรีสุราชแชมป์เยาวชนโลกปีที่แล้ว
กับพิมสิริสิริแก้วเหรียญเงินโอลิมปิกเมื่อครั้งที่แล้วนะครับ
แล้วก็รุ่น หกสิบสาม กิโลกรัมสิริพุทธกุลน้อยหรือว่าชื่อเดิมก็คือรัติการกุลน้อย
จากที่สี่เป็นที่สามในการแข่งขันครั้งที่แล้วของโอลิมปิกนะครับ
ก็สำหรับสิริพุทธกุลน้อยเนี่ยก็ถือว่าขยับขึ้นขยับรุ่นขึ้นมา
เป็นรุ่น หกสิบสาม กิโลกรัมหลังจากที่ครั้งที่แล้วนั้นแข่งขันใน
รุ่น ห้าสิบแปด กิโลกรัมในโอลิมปิกนะครับ ส่วนนักกีฬาชายครับห้าคนในรุ่นห้าสิบหกกิโลกรัมนะครับ
ส่งสองจอมพลังดาวรุ่งก็คือวิทูลมิ่งมูลกับทางสินเพชรกรวยทอง รุ่น หกสิบเก้า กิโลกรัมนะครับ
บอกว่าได้ลุ้นแน่นอนเพราะว่านักกีฬาของเรานั้นถือว่าได้โคต้าไปเยอะในครั้งนี้
ครับ ห้าสิบสอง คนแล้วก็ถือว่าเป็นนักกีฬาชั้นนำ
แล้วก็แรงกิ้งก่อนที่จะแข่งโอลิมปิกเนี่ยบางคนอยู่อันดับหนึ่งของโลกด้วยซ้ำไปนะครับ